ศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อวานนี้คู่เอกชกกันไม่ครบยกนะครับ
หลังจากที่แสงดาวสกิติชัยถูกไล่ลงจากเวทีในยกที่ ห้า
ซึ่งหัวหน้าคณะรวมทั้งทีมงานยืนยันนะครับว่านักชกในสังกัดไม่ได้ล้มมวยแน่นอนครับ
คู่เอกแสงดาวสกิริชัยโดนไล่ลงยกห้านะครับ
ในการเจอกับสอนรายสอสมหมายคู่ปรับเก่าที่เคยเอาชนะมา
ซึ่งแฟนมวยเริ่มโหไล่ลงมาตั้งแต่ช่วงปลายยกสี่
เพราะดูแสงดาวชกผิดฟอร์มหลายจังหวะ
โดยเฉพาะ จังหวะที่ไล่แขนนะครับกดแขนคู่ต่อสู้ได้แต่ไม่ยอมแทงเข่า
เรื่องดังกล่าวได้รับการเปิดเผยจากคุณเนนสกิติชัย
หัวหน้าคณะชื่อดังจากนครศรีธรรมราช
ยืนยันว่าแสงดาวไม่มีทางทรยศต่อวิชาชีพ
เนื่องจากเจ้าตัวเป็นเด็กดีต่อยมวยเก็บเงินซื้อสวนยาง

ในส่วนของหัวหน้าค่ายเองก็เป็นคนธรรมธรโม

และเด็กรายนี้ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยด้วยนะครับ
จึงขอความเป็นธรรมและให้กรรมการพิจารณาการตัดสินใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ในยกที่ห้าด้วยนะครับ ก็ถือว่า แสง ดาว

ก่อนเอาชนะคะแนนเพชรมรกฏกอดีศร
วิชาเอกต่อชูชีพแพ้คะแนนแสงอาทิตย์เกียรติกำธรนะครับ
วิศนุพรเพชรปตอชนะน็อกขุนศึกเล็กอขวัญเมืองในยกที่สามครับ